เอาละค่ะมาดูเรื่องราวดีกันหน่อย
ความสดใสของเราจะเติมเต็มด้วยคู่นี้
คู่แฝด คู่แฝดนะคะโรงเรียนเรืองวิทย์พิทยาค่ะ
ในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะมีคู่แฝดที่เหมือนกันที่สุด
เขาบอกว่าเหมือนกันที่สุดตั้งแต่ตั้งโรงเรียนมาเลย
หน้าตาเหมือนกันมากแค่ไหนเดี๋ยวไปดูหน่อย
คู่ไหนนี่ ไหน ไหน ทุกคู่เลย อ่า อ๋ออ๋อนี่ทุกคู่เลย
นี่เขาเป็นรวมมิตรแฝดของโรงเรียนเรืองวิทย์พิทยาคม
โรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนแฝดวิทย์หรือเปล่า
แปดวิทย์พิทยาคม แปดวิทย์พิทยาคมหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
นี่คือนักเรียนฝาแฝดหกคู่ของโรงเรียนเรืองวิทย์พิทยาคม
หมู่ที่ หก ตำบลวังควงอำเภอพาพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
คุณว่าเยอะไหมล่ะหกคู่ในโรงเรียน เยอะค่ะ
ตอนคุณเรียนเนี่ยมีกี่คู่ แทบไม่มีนะ แทบไม่มีเลยไม่มี
ตอนผมเรียนก็มีคู่เดียวนี่หกคู่ในโรงเรียนเยอะนะ
เยอะนะคะคุณสมศักดิ์กระต่ายทองเป็นผอโรงเรียนบอกว่า
โรงเรียนนี้สอนระดับมัธยมศึกษามีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน
เรื่องของเรื่องนักเรียนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยนะคะ
มีครูรวมปฏิบัติหน้าที่ ห้าสิบสอง คน ก็ถือว่าเป็นที่น่ายินดีของโรงเรียน
ที่มีผู้ปกครองไว้วางใจนำบุตรหลานมาเรียนค่ะ
ปีการศึกษานี้พบว่ามีฝาแฝดชายหญิงหกคู่เข้ามาเรียนหนังสือ
ถือว่ามากที่สุดตั้งแต่มีการก่อตั้งโรงเรียนมา ถือว่าเป็นสีสันของโรงเรียนนะคะครับ
ส่วนอุปนิสัยนี่เขาบอกว่าแตกต่างกันไป
แล้วก็ความชอบความถนัดก็แตกต่างกันไปอีกนะคะ
และจากการสอบถามน้องฝาแฝดทั้งหกคู่
มีอยู่ห้าคู่ที่ถือเคล็ดตามโบราณ

คนเกิดก่อนเป็นน้องคนเกิดหลังเป็นพี่

ใช่ค่ะโดยแต่ละคู่มีความน่ารักต่างกันไปค่ะ
ฝาแฝดคู่ของเด็กหญิงนุษยา
และเด็กหญิงนัสยาแสงศักดิ์อายุสิบสี่ปี

มีหน้าคล้ายกันจนแยกไม่ออก
ชอบอะไรก็ชอบเหมือนกัน
แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ

มีเพื่อนไปไหนมาไหน มีเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำอะไรเหมือนกันไหมครับ ชอบ
ก็เหมือนบางอย่างไม่เหมือนบางอย่างค่ะ

ดูหนังก็แบบดูเรื่องเดียวกันก็สนุกเหมือนกัน

ครับ แล้วเขียนหนังสือนี่ลายมือเหมือนกันเลยไหมฮะ ไม่
ไม่เหมือน แตกต่างไปเลยค่ะ

แต่ชอบดูหนังก็ชอบดูเรื่องเดียวกันประมาณเดียวกันสนุกไปพร้อมกันนะคะ
ท่านผอบอกอีกว่าปกติทุกปีจะมีเด็กแฝดมาเรียนแต่ว่าไม่มาก
ปีนี้ หก คู่มีบางคู่เพิ่งมาเรียนบางคู่ย้ายมาจากโรงเรียนอื่น
รวมที่มีอยู่แล้วนี่เขาบอกว่ามีเยอะมากนะคะ
แต่ว่าเด็กทุกคู่ก็เป็นเด็กดีนะคะ
ตั้งใจเรียนกันทุกคนผลการเรียนถือว่าฝาแฝดทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์ดี

จับมานั่งรวมกันนี่ก็ดูงงนะ
ถ้าอยู่ห้องเดียวกันด้วยมั้งนะคุณครูก็คงเอ๊ะใครนะ ใครนะ
เรียกใครดีจะเรียกตรวจการบ้านใครดี